ส่วนเรื่องนี้มีความคืบหน้าเพราะว่าตำรวจจับกลุ่มแก๊งที่ก่อเหตุได้แล้วนะคะ
เป็นแก๊งเงินกู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะ
ที่อุดรธานีที่แก๊งเงินกู้บุกถือปืนไปเลย
ไปยิงขู่ที่บ้านลูกหนี้เพราะว่าไปมีเรื่องทะเลาะกับลูกชายของลูกหนี้นะคะ
คือจับกลุ่มแก๊งนี้ได้ช่วงค่ำเมื่อวานเดี๋ยวย้อนไปดูเหตุการณ์กันนิดนึงค่ะ
พี่ น้องอันนี้

เด็กพี่เด็กเด็ก

พี่พี่มึงโอ้ พี่ พี่อย่าทำ มึงกล้ามาเลยตำรวจอะ
พี่ขอพี่อย่าพี่อย่าพี่ พี่ พี่อย่าพี่พี่ฟังหนู พี่ พี่ พี่ฟังหนู พี่
พี่พี่เพิ่งหนูขอ
พี่ พี่ฟังหนู พี่

พี่บ้านเสียหายนะบ้านไหนบ้านคนอื่นนะไม่ใช่บ้านเรา

โอกาสพี่ เออ

ค่ะคือแก๊งเงินกู้เนี่ย
เหมือนกับไปทะเลาะกับลูกชายของลูกหนี้
เขาอายุแค่สิบหกเองไงลูกชายของลูกหนี้แล้วยังเด็กเขาก็เลยไปขอว่าขอเถอะขอเถอะ
ล่าสุดวันนี้นะคะกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีพลตำรวจโทสุร

สอบปากคำแก๊งเงินกู้ทั้งหกคนค่ะ

นายวรพลคล้ายนุษย์หรือในไอซ์อายุ สิบเก้า
นายธนพลบุราโสหรือในทัศน์อายุ๒๓
นายบรรพฤษแสนโคตรหรือในบิ๊กอายุ ยี่สิบสอง
นายชาญชัยเววิชัยโกหรือนายชาญอายุ๒๓
นายธนาวุฒิสุขมานพหรือจ๊อปอายุ
นายวสันเมฆประทีบหรือนายโออายุ
นี่นะคะทั้งหกคนแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหด
ของกลางเป็นปืนนะคะเก้ามมหนึ่งกระบอกเขาบอกว่าเป็นปืนปลอม
แมกกาซีนหนึ่งอันลูกกระสุนปืนห้านัดกล่องใส่อาวุธปืนหนึ่งกล่องมีดพกสั้นหนึ่งเล่ม
มีดยาวอีกหนึ่งเล่มท่อนไม้ยาวอีกหนึ่งอัน
นอกจากนั้นนะคะยังมีบัญชีลูกหนี้ค่ะที่ตำรวจไปค้นเจอที่บ้าน

ผู้ต้องหาทั้งหมดรับสารภาพว่าเป็นผู้ก่อเหตุตามคลิปจริง
คือตอนแรกในไอซ์กับในทัศน์เนี่ยไปทวงเงินจากแม่ของคู่กรณี
คือแม่เนี่ยเป็นลูกหนี้ ทวงเงินหมื่นนึง
ต้องจ่ายดอกเบี้ยวันละสองร้อยเก็บดอกมาได้ห้าวันแล้ว
แต่ตอนนั้นลูกหนี้ไม่อยู่ลูกชายของลูกหนี้
นั่งกินเหล้าอยู่กับเพื่อนสามสี่คน ก็เลยเอาภาพของลูกหนี้ให้ดู
ลูกชายของลูกหนี้บอกว่าไม่รู้ไม่รู้จักให้ไปหาเอาเอง
ในไอซ์กับในทัศน์ก็เลยขี่รถวนอยู่ในหมู่บ้าน
แล้วก็ไปรอหน้าบ้าน แต่ลูกชายของลูกหนี้มาบอกว่า
ก็บอกว่าไม่อยู่ไงไม่อยู่ไม่เข้าใจหรือไง
เท่านั้นแหละเถียงกัน
ลูกชายของลูกหนี้ทำร้ายในไอซ์กับในทัศน์จนได้รับบาดเจ็บ
เขาอ้างแบบนี้นะเขาบอกว่าลูกชายของลูกหนี้ทำร้ายเขาก่อน
ในไอซ์ก็เลยโทรหาในจ๊อปและพวกให้มาช่วย
มันก็เลยเกิดเหตุการณ์ตามในคลิปภาพ
แต่ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุเขาอ้างว่าเขาไม่ได้ยิงนะคะ
ไม่ได้ยิงขู่อะไรด้วยไอ้ที่ยิงอะยิงเปิดทาง
ต้องการจะตามหาลูกของลูกหนี้ที่มาทำร้ายเขา
พลตำรวจโทษสุรเชษก็เลยบอกว่า
คือถึงแม้ว่าผู้ต้องหาจะยอมรับในเรื่องของการทะเลาะวิวาส
แต่เขาไม่ยอมให้ข้อมูลถึงในทุนที่ปล่อยเงินกู้เลยนะ
ไม่ยอมปลิปากบอกเลยนะอ้างแค่ว่าตัวเองเป็นเจ้าของเงินเอง
แต่ตำรวจเขาเชื่อว่ามันไม่ใช่หรอกมันจะมีในทุนที่เป็นในทุนรายใหญ่อะ
ตำรวจบอกมันไม่มันไม่ใช่หรอกที่ผู้ต้องหากลุ่มนี้
จะมีเงินมากพอที่จะไปปล่อยกู้เป็นแสน

แต่เขาไม่ยอมบอกเลยพี่เบิร์ดคุณผู้ชมไม่ยอมบอกว่าโอ้โหในทุนเป็นใคร

ไม่ยอมซัดทอดครับทีนี้ก็เลยต้องสั่งให้ตรวจสอบเส้นทางการเงิน
ต้องมีการขยายผลว่าขบวนการไอ้แก๊งปล่อยเงินกู้
นอกระบบดอกเบี้ยโหดเนี่ยมันมีเส้นทางการเงินอะไรยังไงบ้าง
แต่ว่าเบื้องต้นแก๊งนี้เนี่ยนะคะโดนแจ้งข้อหาความผิดฐานซ่องโจร
ร่วมกันประกอบธุรกิจให้สินเชื่อส่วนบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันเรียกดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด
ร่วมกันตั้งแต่ห้าคนขึ้นไปข่มขืนใจผู้อื่นโดยใช้กำลังประทุษร้าย
ร่วมกันบุกรุกโดยมีอาวุธร่วมกันกักขังหน่วงเหนียวผู้อื่นโดยมีอาวุธ
ร่วมกันทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวโดยการขู่เข็น
และร่วมกันพาอาวุธติดตัวไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ข้อหายาวเป็นหางว่าวแบบนี้
วันนี้ค่ะแม่และญาติของในชาญหนึ่งในผู้ต้องหา
ซึ่งเป็นคนที่ถืออาวุธปืนปลอมบอกว่าตกใจมาก
ไม่คิดว่าลูกชายจะไปเกาะเรื่องแบบนี้
ก่อนหน้านี้ในชาญเป็นเสาหลักของครอบครัวแล้วก็ไม่เคยมีพฤติกรรมอะไรไม่ดีมาก่อน
ก่อนเกิดเหตุลูกชายบอกแค่ว่าจะไปช่วยเพื่อนที่ถูกรุมทำร้าย
ไม่ได้มีส่วนกับแก๊งเงินกู้

น้องชายเป็นคนไปหาเรื่องคนไม่เป็นไรไม่ค่ะเพราะว่าคนนี้มันมัน
เป็นเหมือนกับเสาหลักของครอบครัวเพราะว่าเขาต้องทำงานแล้วเขาก็
ต้องเลี้ยงจุนเจือในครอบครัวเขาเขาไม่เคยทำอย่างนี้เลยค่ะเขาค้าขายของเขาเขาก็ทำของเขาอย่างเงี้ยเขาไม่
ไปสูงสิงกับใครแล้วก็ไม่ได้อะไรกับใครเลย ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เขาไปรู้จักกับแก๊งเงินกู้พวกนี้ได้ยังไงแม่ เรามาเห็นข่าวเห็นคลิปลูกเราไหม เห็นค่ะตกใจหมดเลยค่ะ ตก
ไม่ได้ถามค่ะตั้งแต่วันนั้นก็ไม่ได้เจอกันอีกเลยค่ะไม่ได้เจอกันอีกเสียใจค่ะ
เพราะว่าลูกเราก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงแบบที่แม่เขาบอกนะ
ก็เป็นอุทาหรณ์สะท้อนให้เห็นว่า
เวลาเพื่อนมีเรื่องเพื่อนเรียกให้ไปช่วย
พอไปช่วยแล้วยังไงตัวเองก็ไปมีส่วนร่วมกับแก๊งเงินกู้อะไรไปด้วย
กลายเป็นตัวเองก็โดนข้อหาแบบร่วมไปด้วยเลย
ก็ต้องไปชี้แจงเอาก็แล้วกันถ้ามันเป็นแบบคุณแม่บอกจริงอะนะ
ว่าแค่ไปช่วยเพื่อนไม่ได้เกี่ยวกับแก๊งเงินกู้
ทีนี้ค่ะวีรกรรมของแก๊งนี้มันไม่ได้จบแค่นี้ไงคะ
คือหลังเกิดเหตุแก๊งเงินกู้เขาไม่ได้หยุดพฤติกรรมการไปทวงเงินกับกลุ่มลูกหนี้
ทีมข่าวได้รับข้อความทางไลน์และคลิปเสียง
แก๊งเงินกู้ไปทวงเงินผู้เสียหายสองทุ่มเมื่อคืน

แล้วบอกว่าให้คืนเงินไม่เกินสองทุ่ม
คือไอ้เหตุนั้นยังไม่จบก็ทำเหตุใหม่ต่อเลย

ลองดูนิดนึงนะคะเรามีคลิปเสียงค่ะ
พี่งั้นพี่อะให้คนอื่นอะที่มันไม่ใช่ชื่อของพี่อะที่เขายังไม่ได้โอนให้ผมอะให้เขาโอนให้ผมเลยได้ไหม ผมต้องส่งยอดเขาพี่ผม ไม่มีเงินออกให้แล้วพี่

พี่โอนมาให้แล้วสองร้อยพี่เอาไปส่งสลิปให้ผมเลย
ยังไม่มีเงินเข้าบัญชีผมเลยพี่
คือลูกหนี้ของแก๊งเงินกู้บอกกับทีมข่าวว่า

เงินกู้ก็ยังทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
กล้าส่งคลิปเสียงพร้อมข้อความไปทวงเงิน

หลังจากตำรวจจับได้เขาดีใจนะคะ
หนี้เขาดีใจว่าจะได้ไม่ต้องหวาดระแวงอะค่ะ
โอเคขึ้น โอเคขึ้นสบายใจขึ้นค่ะกลัว
กลัวแบบตอนที่แรกไปกลัวไม่ได้รับความเป็นธรรม
กลัวแบบเราไม่รู้เรื่องอะไรเลยเรื่องกฎหมายเรื่องอะไรเราไม่รู้
ทีนี้พอแบบนี้แล้วเราก็สบายใจมากมันก็เกินไปตรงนี้ค่ะ

จริงเราก็ผิดจริงที่เรายืมตังค์เขาแต่ว่ามันก็ไม่ได้ขาดส่งแม้แต่วันเดียวเพียงแต่ผิดแค่เวลาส่งแค่นั้นค่ะ
ก็จริงแล้วเป็นลูกหนี้ก็ต้องชดใช้หนี้

แต่ว่าเรื่องของแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหดเนี่ยค่ะมันก็เป็นดอกเบี้ยที่เกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนด

มันก็มีลักษณะการก่อเหตุการทวงที่เป็นลักษณะข่มขู่อะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย

คือพลตำรวจโทษสุรเชษไปพบกับผู้เสียหายที่เป็นลูกหนี้ด้วยนะคะ
ก็ไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วย
ชาวบ้านและผู้เสียหายเองก็ขอบคุณตำรวจที่จับผู้ต้องหาได้ทั้งหมด
แต่ก็เขาก็เลยบอกว่าไม่อยากให้ผู้ต้องหาเหล่านี้ได้ประกันตัวเลย
เพราะอะไรรู้ไหมกลัวว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้จะไม่เข็ด
ถ้าได้ประกันตัวออกมามันจะมาขู่อีกไหม
จะมาทำอะไรอีกไหมจะมาทวงอะไรโหดอีกไหม

จากพฤติการนี่นะฮะก็ตำรวจลองสาวให้ถึงหน่อยนะ